พ่อ พ่อเนี่ยเป็นทหารเกษียณ
ลูกเนี่ยนะครับอยู่ในกรมทหาร
ลูกมีความผิดถูกคุมขังสามสิบวัน

เอ้าก็คงจะทำผิดใช่ไหมล่ะ

แต่ที่ชิงตัวออกมาเรื่องมันซับมันซ้อนกว่านั้นคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับที่หน้าค่ายกำแพงเพชรอัคร อัคร อัครโยธินนะฮะที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาครับ สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาทีโตโยต้ายาริสสีแดงเห็นไหมทะเบียนสี่กไก่นเนเก้าศูนย์แปดหนึ่งกรุงเทพมหานคร ขับมามีทหารหลายนายนะครับโอ้วิ่งตาม วิ่งตาม
ห้องน้ำขอไปเข้าห้องน้ำนัดกับพ่อไว้แล้วฉวยโอกาสวิ่ง
หนีขึ้นรถครับที่พ่อมาจอดรออยู่ อ๋อนี่นี่ไงป้อมรักษาการ
ตรงนี้นะคะ ใช่ใช่ โดยมีรายงานว่าพ่อเนี่ยนะ ขับรถพาลูก
หนีไอ้ตอนขับหนีเนี่ยเห็นทหารที่เปิดประตูใช่ไหมเออใช้ปืน
ขู่ด้วยนะ ใช้ปืนขู่จากในรถด้วยจนพาลูกชายหนีไปได้
นะครับซึ่งเรื่องนี้ต้นสังกัดแจ้งความแล้วที่สพกระทุ่มแบน
เพื่อติดตามจับตัวมาดำเนินคดี
ไปสอบถามตำรวจสพกระทุ่มแบนครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าไอ้รถคันสีแดงเนี่ยนะที่ชิงตัวลูกชายหนีนะ
เขาไปเช่ามาจากทหารนายหนึ่งในค่ายนั้นแหละ

ในค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนั่นแหละ
ซึ่งหลังก่อเหตุภรรยาของร้อยตีจำเริญนะครับนะครับ
ก็เอารถไปคืนแล้วไปคืนเจ้าของ
เบื้องต้นพบว่าเจ้าของรถเนี่ยนะฮะไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการพาลูกเขาหนี อืม

ป้ายทะเบียนรถคันที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
เมื่อวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมา
ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะคันไหนล่ะทะเบียนปลอมถ้างั้นนะครับ
ทีมข่าวได้สืบทราบข้อมูลจากคนรอบข้างบอกว่านี่ฮะที่อยากให้ฟัง
เรื่องมันเกิดขึ้นจากการที่ผู้บังคับบัญชาของสิบเอกเจษฎาตั้งข้อสงสัยว่า
ตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องเงินผิดปกติแล้ว
คือรวยผิดปกติ นะฮะเกี่ยวกับการเล่นแชร์ผิดกฎหมายหรือเปล่า นี่
สั่งลงโทษขังก่อนเจ็ดวันตอนนั้นนั้นรอตรวจสอบ ครับ
ซึ่งปกติหากทหารนายอื่นเนี่ยที่ถูกนะครับลงโทษสั่งขังเนี่ย
ก็โทรศัพท์มือถือจะสามารถใช้โทรศัพท์มือถือ
ทำธุรกรรมการเงินผ่านโทรศัพท์ได้ อ๋ออาจจะยักย้ายถ่ายเทเงิน
แต่สิบเอกเจษดาเนี่ยถูกสั่งไม่ให้ใช้ ครับ
เพราะอะไรคืออย่างนี้คุณผู้ชมเวลามีคนมาเยี่ยม
จะมีทหารมายืนเฝ้าเพื่อฟังคำสนทนาของสิบเอกเจษดา
เพราะเขาสงสัยมากทำให้เจ้าตัวรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทั้งที่ให้การและอธิบายกับผู้บังคับบัญชาไปแล้วว่าครอบครัวทำบริษัทหุ้นน่ะ
มีคนร่วมลงทุนหลายคนมูลค่ารวมกว่าห้าล้านบาท
แต่ท่านผู้ประคับบัญชาไม่เชื่อครับและไม่ยอมปล่อยตัว
แล้วก็มีคำสั่งให้ขังสิบเอกเจษฎาเพิ่มอีกจากเดิมเจ็ดวันเป็นสามสิบวัน
ทำให้สิบเอกเจษดาทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้
คนที่ร่วมเล่นหุ้นก็โพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ย
ให้เอาเงินไปคืนเอาเงินลงทุนไปคืน
และมีการไปแจ้งความดำเนินคดีเพราะคิดว่าถูกหลอก
ก็ทำให้พ่อของสิบเอกเจษดาเนี่ยต้องมาชิงตัวลูกชายออกไป
พอชิงตัวลูกชายเสร็จปั๊บเขาบอกว่าไปเคลียร์เงินหุ้นกันเรียบร้อยแล้วด้วย
คือเคลียร์เงินที่คนมาร่วมลงทุนหุ้นด้วย
เลยต้องเอาลูกออกไปนะครับมันจะซับจะซ้อนหน่อย
เมื่อวานนี้พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกองทัพบก
ท่านชี้แจงถึงเรื่องนี้บอกว่าสิบเอกเจษดาเนี่ย
มีความผิดฐานช่อกงเงินสวัสดิการไม่ใช่นักโทษ
แต่ถูกลงโทษทางวินัยทหารด้วยการขังสามสิบวัน
และปัจจุบันมีคำสั่งให้ปลดออกจากราชการแล้ว
เมื่อยี่สิบเมษายนที่ผ่านมาโดยต้นสังกัดก็ไปแจ้งความไว้แล้ว
ก็ถูกแจ้งความในคดีทำลายทรัพย์สินของทางราชการ
ทำให้เกิดความเสียหายระหว่างการหลบหนี
รวมทั้งจะสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

ตามระเบียบของทางราชการต่อไป
นี่คือคำชี้แจงจากกองทัพบกครับ